อีกหนึ่งเหตุการณ์แล้วกันครับผู้ชายสองคนวัยรุ่นอยู่เลยนะฮะ
ขี่รถมาหลังจากนั้นเขาเห็นว่ามีคนหนึ่งใส่เสื้อ
เหมือนมีตราวิทยาลัยเทคนิคด้วยที่หน้าอก
ก็เลยเข้าไป แล้วโชว์ปืนข่มขู่ ค่ะ โอ้โห
คนคนนั้นที่ใส่เสื้อตราวิทยาลัยเทคนิคเนี่ยผมสั้นๆดูเท่ๆหน่อย
พอเขารู้ว่าอ้าวนี่ไม่ใช่ผู้ชายเป็นผู้หญิงแล้วเนี่ย
ก็เลยทำท่าจะออกไปเลยเฉยเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น
แต่คุณโชว์ปืนนะไม่ว่าต่อหน้าผู้หญิงหรือผู้ชายก็ตามแบบนี้

น้องเขาถามแล้วว่าขอพูดตามนั้นนะคะ
มึงเป็นอะไรเนี่ยถ้าขวัญจะพูดแบบสุภาพคือ

นั่นสิฮะเนี่ย ทำท่าทำทางแบบนี้แล้ว
ในมือขวานั่นเหมือนถือปืนอยู่ตลอดเวลา

ทุ่มครึ่ง สิบเจ็ด มีนาครับ
น้องผู้หญิงอายุ ยี่สิบ ปี น้องธนพรเรียนอยู่ที่วิทยาลัยเทคนิคแห่งหนึ่ง
จังหวัดสมุทรปราการคือขี่รถไปซื้อของที่ร้านสะดวกซื้อ
ปากซอยบางโปรงหนึ่งตัวเมืองสมุทรปราการครับ
แล้วมีวัยรุ่นผู้ชายสองคน คนหนึ่งขี่คนหนึ่งซ้อนท้าย
แล้วคนที่ซ้อนท้ายก็ลงมาคุยแบบนี้ผู้ชายชุดสีขาวใส่หมวกเนี่ยนะฮะ
ดูคลิปอีกสักครั้งจังหวะที่เขาพยายามก้าวเดิน
แต่เหมือนว่าขาเขากระเพลกกระเพลก นี่นะฮะ อืม
เหมือนขาข้างขวาจะลงน้ำหนักไม่ได้เนี่ยครับ
บางคนบอกว่าอุ้ยนี่คือเป๋แล้วยังซ่าเป๋แล้วยังห้าวเหรอเนี่ย

เข้ามากันสามคนนะในฝั่งของผู้เสียหายเนี่ยผู้หญิงทั้งสามเลย
ซ้อนท้ายกันมาซื้อของแล้วไปเจอในมอสอายุสิบแปดคนขี่
และในเฟิร์สอายุสิบเจ็ดคนซ้อนท้ายก็คือคนที่ลงมาแล้วถือปืนนั่นแหละฮะ
โชว์ปืนแบบนี้ตอนแรกเข้าใจว่านางสาวธนพรน้องชุดสีน้ำเงิน
นึกว่าเป็นผู้ชายเพราะว่าเห็นแบบดูท่าทางเท่
พอรู้เป็นผู้หญิงก็อ้าว ก็เลยกลับไปขึ้นซ้อนท้ายรถ
เดินเดินแบบกระเพลกกระเพลกไปแบบนี้แล้วก็หลบหนีไป
แล้วคุณมาโชว์ปืนทำไมอะ ไปหน้าตาเฉยเลยนะคะ
ปรากฏตีสองครึ่งครับเมื่อวานนี้ตำรวจสภ.เมืองสมุทรปราการ
คุมตัวได้แล้วทั้งสองคนทั้งเฟิร์สและมอสฮะพร้อมกับปืน
เป็นปืนไทยประดิษฐ์ นี่ครับกระบอกนี้และสองคนนี้
ควบคุมตัวทั้งสองคนและแจ้งข้อหาร่วมกัน
มีอาวุธปืนในครอบครองโดยผิดกฎหมาย
แล้วก็พกพาอาวุธปืนโดยไม่รับอนุญาต
ส่งตัวดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป
ส่วนสาเหตุนั้นเดี๋ยวคงต้องรอติดตามว่า
แล้วคุณไปทำแบบนั้นเพื่อ นี่นะฮะน่ากลัวนะอืม
เพื่ออะไร อ่านะ โอ้ เออ